เห็นอันนี้นี่เดือดมาเลยค่ะด้านหลังของเราเนี่ย
แลกกันแบบหมัดต่อหมัดถ้าเกิด เรียกว่าเป็นมวย ครับ
คู่นี้ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่มากเลยนะ โอ้โหเนี่ยร้อนทั้งคู่เลยนะ
ไฟลุกทั้งคู่เลยเขาบอกว่าวันนี้ทนายตั้มเนี่ย
สับคุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์ก็บอกไม่ยอมนี่เดี๋ยวบ่ายโมง
จะแถลงข่าวที่ โรงแรมนะคะ แล้ว น่ะคุณดูในถุง ครับ เออ
ถุงอะไรฮะนี่ฮะตรงกลาง ถุงเงินตรงเนี้ย
เขาบอกว่าถุงเงินนี้แหละภาพแรกภาพนี้ก่อนเลย
เป็นโพสต์ของทนายตั้มเปิดมาภาพเดียว
แล้วมีข้อความแคปชั่นสั้นว่าแฉไปไถไป
เนี่ยแต่ทีนี้ดิฉันเข้าไปดูในคอมเมนต์ที่
อธิบายเพิ่มเติมนี้นะคะ ก็เรียกว่าเดือดมากเหมือนกัน เพราะ ครับ
ทนายตั้มบอกว่าผมเคยชื่นชมคนคนนี้ถึงกับบอกคนใกล้ตัวว่าพี่เขาดีจริงๆ เงิน อืม
คงทำอะไรไม่ได้แต่พอรู้ความจริงโอ้โหขออภัยนะคะทนายตั้มใช้คำนี้มึงนี่โคตรเลวกว่าใครอีกโอ้โหแบบ นี้ เลยอะเออ เนี่ย แล้วก็หมดศรัทธาเนี่ยนะฮะ
คือในถุงกระดาษที่ทนายตั้มเอามาโพสต์
ข้างในก็บรรจุธนบัตรเป็นปึกนะฮะ
ปึกละหนึ่งล้านบาทนะฮะหลายปึกอยู่แบบนี้นะฮะอ้าว
เงินนี้เอาไปให้ใคร คนมาตีความว่าเงินนี้แหละที่คุณชูวิทย์รับ
คือหลังจากนั้นนะคุณชูวิทย์ก็มีการโพสต์นะ
แล้วก็เขียนตัวใหญ่เหมือนกันว่าแฉไปไถไป
หลังจากนั้นในเพจของคุณชูวิทย์อธิบายรายละเอียดทั้งหมดเลยค่ะ
คุณชูวิทย์ไม่ได้ปฏิเสธแต่คุณชูวิทย์บอกว่าเงินนี้มีตำรวจ
มีตำรวจที่เป็นคนเอามาให้แล้วบอกว่าเงินนี้เป็นของสารวัตรสัว
บอกว่าเป็นอดีตนายตำรวจผู้ใหญ่นอกราชการคนหนึ่ง
นำมาให้ที่โรงแรมโดยบอกว่าเป็นเงินให้ช่วยหยุดโจมตี
และเป็นเงินของสารวัตรสัวตัวผมเนี่ยบอกไปว่าผมไม่รับเคลียร์
แต่อดีตนายตำรวจคนนั้นยืนยันยัดเยียดให้ผมรับเงินเหล่านี้ไว้
อดีตนายตำรวจบอก ด้วยนะว่าเก็บไว้ใช้คน เดียวก็ไม่มีใครรู้เรื่อง ครับเออ
แต่ผมเนี่ยก็รับเนี่ยเขายัดเยียดผมรับเนี่ยรับไว้แล้วผมเอาไปบริจาค
ให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สาม ล้านบาท
บริจาคให้โรงพยาบาลสิริราชในวันที่ สิบห้า มีนาคมอีก สาม ล้านบาท
คือคอมเมนต์ในเพจของทนายตั้มนะ บอกว่า พอหลังจากที่โพสต์เนี้ยครับ
ออกไปพี่ชูวิทย์รับแล้วนะครับว่าเป็นเงินสารวัตรสัว อ่าฮะ
คือเขาบอกว่าผมเนี่ยตอนนี้ยอดบริจาคที่เอาไปเนี่ย
เอาไปจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ทนายตั้มบอกแบบนี้
ทนายตั้มก็ทิ้งท้ายว่าพรุ่งนี้รู้กันก็หมายถึงวันนี้ค่ะ
ทีนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ทนายตั้มน่ะมีการตั้งโต๊ะ
โมง ใช่แถลงข่าวเรื่องนี้นะ ใช่นะฮะทนายตั้มบอกแบบนี้ฮะ
สำหรับนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ถือเป็นไอดอลที่ผมติดตามมาตลอดนะ
ซึ่งมีผู้ใกล้ชิดเคยระบุบอกว่าคุณชูวิทย์เป็นคนที่มาใช้เงินซื้อไม่ได้
แต่ผมดันไปได้ข้อมูลมาจากหลายสายซึ่งก็มีหลานนายชูวิทย์ด้วยคนหนึ่งแหละ
และตอนนี้คงไม่มีใครหลายใครคิดว่าผมบ้าขออภัย
และตอนนี้คงมีหลายคนคิดว่าผมบ้าบ้าหรือเปล่าตั้ม
จะออกมาแฉชูวิทย์เหรอตั้มบ้าหรือเปล่า
แต่ทีนี้ครับผมก็ยันนะว่าที่คุณชูวิทย์เขาก็ออกมายอมรับเองนี่
เพราะจำนวนต่อหลักฐานว่าได้รับเงินหกล้านบาทมาจากสารวัตรสัวจริงนะฮะ
แล้วคุณชูวิทย์บอกว่าเอาไปบริจาคเนี่ยแต่ผมถือว่าเขารับแล้วไง เออนะครับ อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ประเด็นนะเพราะว่าดิฉันเข้าไปดูน่ะ
มันไม่ใช่หกล้านตามที่พี่กล่าวอ้างหรอก มันน่าจะมีมากกว่านั้นด้วย อือฮึ
แล้วทนายตั้มเนี่ยนะคะก็บอกว่าเออเนี่ยจากการที่มีข้อมูลมา
ว่าคุณชูวิทย์มีคนใกล้ชิดที่เรียกว่าเป็นกล่องดวงใจของนายชูวิทย์
ทำธุรกิจกัญชาแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าแล้วสนิทกับคนที่ทำพนันออนไลน์
ดังนั้นเมื่อคุณ ชูวิทย์รู้ข้อมูล เบื้องหลัง ธุรกิจของ กลุ่มเหล่านี้นะครับมันมีคลิป ที่บีบี ซีตัดมาเนี่ย
ก็มีการเรียกให้มาพบที่โรงแรมแล้วก็ใช้วิธีการบอกว่า
เรียกมาขอเงินทำบุญหน่อยแต่ไม่มีใครเขาเรียกเงินทำบุญกันสามล้าน
แล้วก็เอาไปทำบุญสามล้านแน่นอน ดังนั้นคุณผู้ชม ครับ
ตอนสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะทนายตั้มเอาภาพข้อมูลกราฟิก
จำลองขนาดของถุงกระดาษบรรจุเงิน เนี่ย นี่ไง
อันนี้คือภาพเดียวกันกับที่โพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะที่ดิฉันเล่าให้ฟัง
บอกไซส์บอกขนาดเลยนะถุงกี่เซนกี่อะไรอย่างนี้ฮะ ใช่
ค่ะเนี่ยถ้าเกิดว่าถุงสิบแปดเซนคูณยี่สิบเอ็ดเซนแบบนี้เนี่ยนะ
มันจะบรรจุเงินได้จำนวนเท่าไหร่
เขาว่ากันว่าเป็นสิบล้าน
คือทนายตั้มบอกว่าเงินที่คุณชูวิทย์รับมาจากสารวัตรสัวเนี่ย

ไม่ใช่ หก ล้านบาทอย่างที่คุณชูวิทย์อ้างว่า

ล้านบวกสามล้านที่ไปทำบุญที่สิริราชกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์

ในถุงน่าจะบรรจุไว้ทั้งหมดสิบล้าน
ใช่ไงแล้วการจ่ายเงินของสารวัตรสัวน่ะ
จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะปีหกห้านะ
แต่ล่าสุดคุณมันไม่ใช่แค่นั้น
มันยังมีเงินสกุลดิจิทัลมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาท

คืออันนี้ มีผู้ต้องหาคดีฟอกเงินคนนึงนะ
โอนไปให้กับคนใกล้ชิดที่เป็นกล่องดวงใจของคุณชูวิทย์
ทีนี้ค่ะในการแถลงข่าวเนี่ย
ทนายตั้มก็เลยฝากคำถามถึงคุณชูวิทย์ว่า
รู้จักคนชื่อแทนไทยไหม
เออซึ่งว่ากันว่าเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินนี่แหละฮะ

เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราเคยโพสต์ถึงนายแทนไทย

ประเด็นนี้จะยื่นให้กับตำรวจสอบสวนกลาง

หมายถึงว่าเคยโพสต์แฉไป

แต่ทีนี้เขาเอาอะไรมาปิดปากหรือเปล่า

เงินบริจาค
ที่อ้างว่าเอามาจากพวกนี้
ซึ่งผมบอกให้ว่าไทม์ไลน์เวลามันไม่ใช่
เพราะ สารวัตรสัวเข้าไปจ่ายครั้งแรกเนี่ยมันปีที่แล้วแล้ว

ผม พูดถึงเงินห้าสิบล้าน
ที่มีการจ่ายกัน
โดยใช้ เงินดิจิตอล นะครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะสอบสวนกลางมีการสอบสวนต่อ
ว่าใครนะโอนเงินห้าล้านนะครับ
ผมว่ามันเกินกว่านั้นครับเกินกว่ายี่สิบนะครับเกินกว่า
แต่ตัวเลขเท่าที่ผมได้แล้วก็ที่ผมมั่นใจ
มีอยู่ยี่สิบนะครับ ไม่รวมกับห้าสิบ
ที่ เป็นเงินดิจิตอลนะครับ
เงินสารวัตรสัวที่จะให้คุณชูวิทย์
หกล้านหรือจะมากกว่านั้นเป็นสิบล้าน
ตามขนาดถุงกระดาษเนี่ยอันนั้นเลยดูจิ๊บไปเลย
เมื่อเทียบกับเงิน ห้าสิบ ล้านที่เป็นเงินสกุลดิจิทัล
ทนายตั้ม ทำไมทนายตั้มถึงออกมาแฉแบบนี้อะคะ ครับ
ก็อย่างที่มีคนถามไงตั้มตั้มบ้าหรือเปล่า
แฉชูวิทย์เนี่ยนะตั้มเขาก็พูดเองนะ

แล้วก็อย่างที่บอกไงบอกว่าคือที่ออกมาแฉ
ผิดหวังกับคุณชูวิทย์ไม่ได้โกรธแค้นอะไรเป็นการส่วนตัวเลยนะ
ไม่อยากให้มีการเรียนแบบกับการออกมาแฉแล้วก็เรียกผลประโยชน์
คือทนายตั้มปฏิเสธด้วยนะคะบอกว่าไม่ได้เคลื่อนไหว
เพราะว่าการเมืองนะอนาคตยินดีที่จะร่วมแฉข้อมูล
ปมทุจริต รถไฟฟ้า เพราะว่าส่วนตัวก็มี ข้อมูลเหมือน กันนะครับมีคลิปที่พี พี ทีวีตัดมาเน
ใช่ทนายตั้มบอกว่าไม่ใช่เกมการเมืองแน่นอนช่วงนี้
เพราะว่าผมเองก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง

แค้นของนายชูวิทย์เพื่อออกมาแฉนายชูวิทย์แต่อย่างใด
ค่ะโอ้คุณแต่ดิฉันเข้าไป ดูใน คอมเมนต์นะหรือว่า พี่สน
นายตั้มบอกว่าเพจนี้ต้อนรับคณะทัวร์ได้ร้อยเอเคอร์ครับ
มากินน้ำกินท่ากันก่อนผมจะไม่ลบเม้นต์จะไม่บล็อกใครทั้งนั้น
ทีนี้เมื่อตอนสายฟังคุณชูวิทย์ไปแล้วใช่ไหม
ฟังทนายตั้มไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวบ่ายโมงวันนี้ อ่าฮะ

ร้อนแรงจริงเป็นข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยนะฮะ